คุณผู้ชมค่ะมาดูกันที่ข่าวนี้กันหน่อยดีกว่า

ต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วมันอิจฉาใคร
ใครก็อยากจะมีเรียวขาขาวสวยทั้งนั้น

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าโอ้โหโอโม่มาก

กำลังกายบ้างไปเที่ยวบ้างนะอุ้ยป้าป้าอย่างเราเนี่ย
ใจคอบดีเลยจ้าเจมส์จิ ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะที่เรียวขาเขาสวยมากจริงๆ อย่าเรียกว่า ป้า
เวลาเขาไปวิ่งกับพี่แอนทองนี่นะ
เออแล้วเจมส์เนี่ยเขาบอกเลยว่าอะไรรู้ไหม
ไปออกกำลังกายพี่ใส่ขายาวมันร้อนนะฮะใส่ขาสั้นสบายกว่าเยอะเลย

พี่แจ๊คดูสิกาบเรือสวยปะล่ะ
แทนที่จะมองเรื่องวิ่งเรื่องลงทะเล
ไม่ต้องพูดนะมาปิ๊งเรื่องความขาวของขาของเจมส์จีรายุ
เขาบอกว่ามาแซวผมบ่อยแบบนี้
ผมเป็นผู้ชายก็จริงแต่ผมก็แอบเขินนะครับ
ถือว่าเป็นมัดกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างแข็งแรง

ก็รู้สึกว่า ฮึกเหิมนะครับ
ไม่ได้ฮึกเหิมหรอกกูก็ไม่รู้สึกยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็ประมาณนั้นแหละครับ
เพราะว่าเคยเพราะว่าเคยใส่ขายาววิ่งแล้วร้อนนี่ก็สั้นสุดแล้วนะ
ถ้าเกิดสั้นกว่านี้ก็คือคงไม่ต้องใส่อะไรวิ่งแล้วแหละครับ

จะบอกเจมส์จีอย่างนี้ว่าเจมส์จีมั่นใจไปว่าสั้นกว่านี้ไม่มีแล้ว

นี่ไลฟ์สไตล์ของต่อนี่บอกเลยว่า
เราเห็นเขาใส่ขาสั้นโชว์เรียวขาบ่อย
คือเขามีความสั้นตามแบบของต่อธนภพด้วยนะ
หลุมห้าความยาวของกางเกงคือสิบสี่นิ้ว
เขาบอกมาแบบนี้วัดเป็นนิ้วมาให้เลยนะฮะ
ระดับความสั้นก็สั้นเอาเรื่องอยู่นะจ๊ะเพราะคุณจ๋า
และที่ใจบางมากเวลาเห็นหนุ่มต่อใส่ขาสั้นก็คือเรื่องถ่ายรูป

แต่ละมุมของหนุ่มต่อพรีเซนต์เรียวขาขาวขาเขายาวด้วย
ออกมากระแทกตากระแทกใจสุด
สั้นขนาดนี้ขาวขนาดนี้
เราก็สงสัยเหมือนแจ๊กกะลีนเลยค่ะว่าใครถ่ายรูปให้

เราก็ต้องถ่ายกับคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเชื่อใจได้

หน้ากับขาดูแลไหนบ้าง หน้าครับผม หน้าครับผม

มันจะมีความสั้นมาตรฐานธนภพอยู่ประมาณ
สิบสี่ผมใส่ แถวแถวสิบสี่สิบสี่ อุ้ยสิบสี่สั้นมากเลยนะ

สิบเจ็ด สิบสี่ไม่เกิน สั้นมาตรฐานต่อธนภพสั้นแบบนี้ เป็นไง ไม่เกิน
อยากรู้ใช่ไหมว่าใครถ่ายให้เขาบอกแล้วคนที่เขาไว้ใจได้เท่านั้น
ถ่ายแล้วแบบรู้ว่าจะต้องเซฟอะไรของเขาได้